เป็นหนึ่งในคนที่มักจะชื่นชอบการรับประทานแมลงแปลกๆหรือเปล่าครับ

เขมสอนไม่ค่อยเนาะ ไม่ค่อย นิยมนะเรา ไม่ค่อยนิยมไม่เคยไม่ เคย
คือตอนเด็กเนี่ยได้มีโอกาสทานด้วง
ด้วงสาคูเป็นเลยนะคะทานเข้าไปแล้วหลังจากนั้นประมาณสักสิบนาที

คือแพ้ แพ้เลยต้องไปหาหมอ
แล้วหมอว่าไงครับ แพ้ทานไม่ได้
นี่คือเป็นสิ่งที่คุณเจอ ถือว่ายังโชคดีคือยังมีชีวิต รอด ใช่ ค่ะค่ะ
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ที่จะพาไปดูเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่
เป็นสมาชิกอบจจังหวัดพังงานะครับ
ก็ทานด้วงเหมือนกันแล้วก็เป็นด้วงสาคูเหมือนที่คุณ รสรินเนี่ยรับประทานอืม
แล้วตอนนั้นดิฉันก็ทานที่จังหวัดพังงานี่แหละค่ะ

โอ้โห แต่ว่าอบจท่านนี้เนี่ย อ๋อ
เคราะห์ร้ายครับ เกิดอาการแพ้อย่างหนัก
คือเหมือนอาการจะดีขึ้นแต่ว่าสุดท้ายกลับมาอยู่บ้านได้ไม่นาน
เปรี้ยเพลียแรงก็นอนพักอยู่บนเก้าอี้
สุดท้ายสามีกลับมาเจอเสียชีวิตแล้ว

คุณผู้ชมครับนายธารางกูลธนุกฤษนะครับ
รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลพังงาเปิดเผย
กรณีที่นางอุมาพรชูภัยอายุ สามสิบเก้า ปี
ผู้ช่วยนักประชาสัมพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา
เสียชีวิตหลังจากเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล
เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
เนื่องจากอาหารเป็นพิษหลังจากกินตัวด้วงสาคู
ซึ่งก็เป็นด้วงสาคูเหมือนกับที่คุณรสลินบอกว่า
เคยกินเมื่อตอนเด็กเนี่ยนะครับ ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนหน้านี้
โดยรับประทานเอาละครับไม่ไม่แน่ใจว่ากี่ปีเหมือนกันนานขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่ว่าคือคุณรสลินรอดชีวิตมาได้
แต่ผู้ช่วยนักประชาสัมพันธ์ท่านนี้เนี่ยอาจจะเคราะห์ร้าย
เพราะว่ารับประทานไปก็ประมาณสักสิบกว่าตัวแพ้อย่างหนักเลยครับ
แพทย์ก็ให้นอนพักดูอาการที่โรงพยาบาลสักหนึ่งคืน
พอสุดท้ายอนุญาตให้ไปนอนพักที่บ้านได้ให้กลับบ้านได้

นายจิรวินชูภัยอายุ สี่สิบ ปี สามีผู้ตายเล่าว่า
หลังจากออกจากโรงพยาบาลผู้ตายก็มีอาการดีขึ้นนะ
ทุกคนก็ยิ้มได้ใจชื้นขึ้นมาหน่อย
แต่ก็ยังมีอาการอ่อนเพลียอยู่จึงให้ลางาน

จนกระทั่งเย็นวานนี้กลับไปบ้าน
พบว่าภรรยานอนเสียชีวิตอยู่บนเก้าอี้
จึงรีบนำส่งโรงพยาบาลทันที
เบื้องต้นนะครับผลการชันสูตรคาดว่าน่าจะเสียชีวิต
โรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน
ส่วนเรื่องของการแพ้ตัวด้วงสาคูเป็นอาการที่รักษาไปแล้ว
แพทย์ผู้รักษาเห็นว่าอาการเป็นปกติดีสามารถกลับบ้านได้
เดี๋ยวไปฟังคำอธิบายชัดๆอีกครั้งครับ
จากทางด้านของรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลพังงาครับ
นั่นก็คือคำชี้แจงจากคุณหมอนะครับ เรื่องของการแพ้อาหาร แล้วก็รักษาไปแล้ว
ส่วนเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยก็ได้มีการประเมินในเบื้องต้น
ญาติบอกว่าไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
นำศพไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วนะครับ
ไทยรัฐทีวีก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่อยู่ที่เหลือด้วยนะครับ